ดูประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์นะคะกรณีนางเอกสาวชื่อดังคุณแต้วณฐพรนะคะ
ที่คุณแต้วเนี่ยจะต้องกักตัวเนื่องด้วยเสี่ยงโควิดสิบเก้าอยู่หลายรอบ
แล้วเธอก็รอดมาทุกรอบจนเธอมีการโพสต์อันนี้นะคะ
นำเสนอเรื่องของกริปท็อก ที่ติดเคสโทรศัพท์มือถือ
คล้ายกับเหรียญบูชาแล้วก็ใช้ชื่อว่าเจ้าแม่นาคีรุ่นวีรสตรีต้านโควิดนะคะ
อ่า มีเสียงวิจารณ์เยอะเสียงสนับสนุนก็มีนะคะ
เพราะว่าเธอบอกว่ารายได้ทั้งหมดจะนำไปบริจาค
แต่เรื่องนี้มันเริ่มต้นแบบนี้นะคะคือเหรียญนี้เนี่ยค่ะ
เป็นรูปที่แฟนคลับแต้วเขาทำขึ้นมาเล่นๆแล้วแท็กไปใน ไอ จี Story ของคุณแต้ว
เมื่อวันที่เจ็ดเมษายนเหมือนกับให้กำลังใจคุณแต้วอะนะคะ
เคยรับบทเจ้าแม่นาคีตรวจโควิดมาหกรอบรอดทุกรอบ
คุณแต้วก็เลยบอกว่าถ้ารอดคราวนี้จะเปิดพรีออเดอร์แล้วนะ
อันนี้คือจุดเริ่มต้น เมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาคุณแต้ว ก็ได้นำไอเดียนี้ค่ะ ครับ
มาทำเป็นกริปท็อกที่ติดหลังโทรศัพท์มือถือสั่งทำเป็นเหรียญวงกลม
มีสายเชือกถักสีดำคล้องคอได้แล้วก็เรียกชื่อตามที่แฟนคลับตั้งให้เลย
คุณผู้ชมเจ้าแม่นาคีรุ่นวีรสตรีต้านโควิด
เสี่ยงทุกรอบรอดทุกรอบเธอบอก pre-order ร้อยชิ้น ชิ้นละสามร้อยแปดสิบเธอบอกว่ารายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะคะมอบให้กับสถาบันบำราศนราดูรและมูลนิธิรามาธิบดีในโครงการป้องกันและช่วยเหลือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ
อืมยอดจองเต็มหมด แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีประเด็นดราม่า
เธอบอกว่าอะใครไม่ทันพรีออเดอร์รอบนี้รุ่นสองสิ้นเดือนเมษายนนี้นะ
เธอก็ย้ำว่าเสี่ยงทุกรอบรอดทุกรอบถ้าไม่เสี่ยงสักรอบดีที่สุด
แต่มันมีดราม่าในลักษณะแบบนี้ค่ะสองฝั่งนะคะ
ฝั่งหนึ่งก็ชื่นชมนะคะว่าโอ้โหนี่เจ้าหญิงแห่งการกักตัวนะ
แต่อีกฝั่งนึงเขาบอกว่ามันเหมาะสมหรือไม่
ที่มาฉวยโอกาสในลักษณะแบบนี้ขออภัยนะคะในในคอมเมนต์เขาใช้คำว่าฉวยโอกาส
มีประเด็นในลักษณะแบบนี้ค่ะก็เลยมีสองฝั่ง
ที่มีการพูดถึงเรื่องนี้ในโลกโซเชียลอะนะคะ คือฝั่งหนึ่งบอกรอดทุกรอบ
แบบแหมแต่บางฝั่งก็บอกแหมทำไมเสี่ยงทุกรอบ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเรื่องการทำลักษณะแบบนี้อย่างแจ็คจิลเนี่ยนะฮะ
ที่เป็นกูรูกุมารทองเครื่องรางของขลังบอกว่ามันไม่เหมาะหรอก ค่ะ
คนที่ยังมีชีวิตอยู่บารมีไม่ถึงจริงเนี่ย
มาทำแบบนี้เราก็เลยโทรไปถามแต้วด้วยเดี๋ยวฟังนะฮะ
แล้วเราก็ศึกษาเรื่องศัยศาสตร์ด้วยนะครับพอเราเห็นอะไรที่
มันมันมันดูแล้วมันมันเขาไม่ทำกันอะ
สายมูมูเตลู ส่วนใหญ่รูปเคารพต่างๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่า
ต้องเป็นผู้ที่มีศีล

คำว่าวีรสตรีคือผู้ที่กอบกู้บ้านเมือง
ไม่ได้ตั้งใจให้ใคร
เป็นว่าคุณแต้วบอกว่ายังไงรอบสองที่บอกไปก็จะทำเหมือนเดิม

แต่หลังจากนั้นก็จะพอแล้วจะได้จบกระแสดราม่านะครับ